ติที่เราอ่านข่าวงูเราจะไปเจองูที่ห้องน้ำ
ตู้เสื้อผ้าบ้านของคนพงหญ้าต่าง
แต่เจ้างูตัวนี้บอกว่าฉันขอออกไปท่องโลกกว้าง

โอ้โห
ดูสิ ขอออกไปเที่ยวหน่อยครับอุ้ย

ดูคุณผู้ชม งูตัวเนี้ย

ก็เลยเลื้อยไปตามราวจับเพราะว่าจะต้องไปกดกริ่ง

คุณผู้ชมสรุปคลิปนี้นะ

เขาไม่ได้ขอขึ้นรถเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวอะไรแต่อย่างใดนะ

เขาบอกว่าคนขับรถใจดีมาก
บอกน้องงูให้ใจเย็นเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว
และช่วงเวลานั้นมีผู้โดยสารอยู่บนรถด้วยนะคะ

คุณบอกว่าคนขับรถใจดี
ใช่ ใช่ ขับไปส่ง ไม่ถามผู้โดยสารสักคำเลยเหรอ
ไม่ถามเพราะว่างูก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสาร

จริงผู้โดยสารรถเมษายห้าศูนย์หนึ่งเส้นทางมีนบุรีหัวลำโพง
ต้องไปกับมันจนจบสาย
ขอให้ไปสุดสายเถอะ

แล้วเดี๋ยวไม่บอกเลขทะเบียนเขาก็จะว่าอะไรอยู่
ก็บอกไปซะหน่อยเป็นเรื่องของข้อมูลนะ

บอกทีเดียว ไม่ได้ชี้นำอะไรทั้งนั้น เป็นการให้ข้อมูล เออคุณผู้ชม
คะรถเมย์เนี่ยวิ่งมาจากหัวลำโพง

แล้วเจอตั้งแต่หัวลำโพง
โอ้โหสุดสายยาวไปยาวไปแล้วสายนี้ดิฉัน
เลยคุณยาวมากนานมาก
แต่ทำไมเขาไม่จอดกลางทาง
มันอาจจะขัดจังหวะการเดินทาง

เชิญเลยทิ้งผมไว้กลางทางได้เลย

งูตัวนี้ถูกปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยนะ

จะกลับมามินนะคะเพราะว่าเจอตรงน้ำมมินเนอะ

แล้วทำไงต่อกลับมาก ลับมามินก็
ออกที่อู่เลย ใช่ค่ะ เฮ้ย สุภัสรา
ต่อให้เจอแถวนวมินก็ตามแต่กว่าจะถึงมีนมันก็ไกลนะฮะ
อยู่นะคะ ดูสิไม่ยอมเลื้อยเองแล้วงูเดี๋ยวนี้
โอ้โหงู มันไกลไปพี่ดาว
ถ้าจะเลื้อยเองจากมีนบุรีจากหัวลำโพงไปมีนบุรี
เดือนหน้าจะถึงไหมคะพุงแตกนะ

เดือนหน้างูขึ้นรถตู้
เดือนถัดไปงูขึ้นเครื่องบิน
เดือนถัดไปงูขึ้นกระสวยอวกาศ
มันจะล้ำไปหน้าแล้วนะคะพี่ดาว

เหรอไม่เป็นจินตนาการ
ให้ดูขำแต่ยังไงซะก็ช่วยกันดูหน่อยนะ
เรื่องของความสะอาดบางทีมันมีที่ลกอะไรอย่างนี้